เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำด้วยนะ

ก็เป็นที่ที่ไม่ควรจะพลาดเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตนะคะ
เป็นเชิงเกษตรที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่นิยมเลยทีเดียว
อย่างที่บ้านไซน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้นะคะกำลังพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วย
น่าสนใจมาก ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อะ หากนึกถึงความเป็นไทย กินอยู่อย่างไทย ใช้ชีวิตแบบไทยๆ โดยพึ่งพาตนเอง ก็ต้องนึกถึงชุมชนบ้านไทรน้อย อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ล่ะค่ะ ที่นี่ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบ กิโลเมตร แต่ธรรมชาติสุดๆ ชาวบ้านในชุมชนนี้เขามีอาชีพทำนาและปลูกพืชเกษตรกัน
ค่ะ ปลูกเองกินเองบ้างก็นำไปขายที่ชุมชน
ไม่ต้องมีเยอะแต่รวยความสุข
รวยรอยยิ้มมีกินมีใช้อย่างพอเพียง
มีอะไรก็แบ่งปันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ด้วยความเข้มแข็งด้านอาชีพ
ที่ยึดมั่นการทำเกษตรเป็นหลัก
อนุรักษ์ความเป็นอยู่แบบพอเพียง
ทำให้ที่นี่กลายเป็นหมู่บ้านเชิงอนุรักษ์

ไว้คอยบริการอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ

ก็คือบ้านเรือนไทย
ที่ชาวบ้านยังคงอนุรักษ์เอาไว้
ส่วนใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ

เพราะเขามีโฮมสเตย์ถึงสิบห้าหลัง
ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาทต่อคน
พร้อมอาหารสองมื้อเช้าและเย็น
บอกได้เลยว่าสิ่งที่ได้กลับไป
คือความสุขที่คุ้มค่าค่ะ

ที่นี่ก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างภูมิปัญญาตากะลามะพร้าวเพื่อสุขภาพที่เกิดจากการคิดค้นของชาวบ้านค่ะ
โดยการนำกะลาที่ไม่ได้ใช้แล้ว

ซึ่งจะนำด้านตากะลามะพร้าว

เพื่อไปใช้ในการนวดฝาเท้าค่ะ
แหม่เห็นแล้วก็อยากจะมีไว้ติดบ้านสักอัน
เป็นภูมิปัญญาใกล้ตัวที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ

ก็สามารถมาอุดหนุนฝีมือของชาวบ้านได้เลยค่ะ
มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ทั้งที
ชาวบ้านก็เสิร์ฟขนมไทยที่ทำสดใหม่ทุกวัน
ให้เราได้ชิมได้ชอบกันด้วยล่ะค่ะ
เรียกว่าครบคันจริง
สำหรับการมาเยือนชุมชนบ้านไซน้อยแห่งนี้

ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแห่แหนกันไปที่จังหวัดอายุทยา
แล้วก็แต่งชุดไทยย้อนยุคแบบเรานี่แหละ
เป็นอเจ้ากันเพียบเลยทีเดียว เพราะว่า